เอามาอัปเดตสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า กันหน่อยนะคะ
หนึ่งประเทศที่มีความกังวลมากเลยก็คือเกาหลีใต้

พบผู้ติดเชื้อไวรัสภายในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ในเมืองคูมีทำให้ต้องมีการประกาศระงับการผลิตไปเลย
ก็คือปิดโรงงานชั่วคราวเป็นการระงับการแพร่ระบาดนะคะ
จากนี้ยังพบว่าผู้ติดเชื้อในประเทศที่มันเพิ่มขึ้น
ในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ที่มันทะลุเป็นสี่ร้อยกว่ารายตอนนี้
ยังมีการประกาศให้เมืองแทกูและเขตชองโด
ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลที่พบผู้ติดเชื้อเป็นเขตพิเศษแล้วตอนนี้
ซึ่งผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้ส่วนใหญ่มีความเชื่อมโยงอันนี้ข่าว
เชื่อมโยงกับหญิงสูงวัยในเมืองแทกูที่หญิงสูงวัยรายนี้ไม่ยอมไปตรวจหาเชื้อ
ก่อนที่จะพบว่าติดเชื้อค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะพบว่าเธอติดเชื้อไปแล้วหลายที่นะคะ
ในเมืองแทกูเองไปกรุงโซไปเกาหลีใต้ไปโบสถ์ไปห้างไปต่างคือไปหลายที่มาก
ทำให้ตัวเลขมันก้าวกระโดดขึ้นมา
อันนี้คือฝั่งเอเชีย ไปดูฝั่งยุโรป ประเทศที่กำลังน่าเป็นห่วงตอนนี้คืออิตาลีค่ะ
พบผู้ป่วยและเสียชีวิตเป็นรายที่สองของประเทศ
อิตาลีเป็นประเทศแรกในยุโรปนะคะที่มีพลเมืองเสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า
และยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้ทะลุเจ็ดสิบคนแล้วด้วย
ส่งผลให้มีการประกาศปิดเมือง สิบเอ็ด เมือง
หนึ่งในนั้นคือโคร็อกโนซึ่งพบผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาล
ทำให้มีการปิดร้านอาหารปิดโรงเรียนปิดอาคารสำนักงานต่าง
และให้ประชาชนเก็บตัวอยู่ในที่พักอาศัยค่ะ
ส่วนฝากฝั่งต้นตอประเทศจีนนะคะ มีการตั้งข้อสังเกตถึงไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
อาจมีระยะฟักตัวที่มันนานขึ้นคุณอันนี้เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มันอาจจะฟักตัว ยี่สิบเจ็ด วันคำว่าฟักตัว ยี่สิบเจ็ด วันคือคุณคุณไม่มีอาการเลยอะ
ใน ยี่สิบเจ็ด วันนี้แต่คุณแพร่เชื้อให้คนอื่นได้
ที่ไปพบเนี่ยเพราะว่ามีชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีติดเชื้อแต่ยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยไม่แสดงอาการใดๆเลย
เขาบอกว่าอาจจะทำให้การระงับการแพร่ระบาดมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ดูสถิติกันหน่อยนะคะสำหรับยอดผู้ติดเชื้อและยอดผู้เสียชีวิตนะคะ
แบ่งเป็นฝั่งเอเชียยุโรปแอฟริกาอาเซียนอเมริกาเหนือ
ตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่จะเห็นว่าตัวเลขเกี่ยวกับวงเล็บสีแดงนะ
ก็คือผู้ที่เสียชีวิตมันมีหลายประเทศเพิ่มมากขึ้น
ญี่ปุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะเกาหลีใต้สี่ร้อยสามสิบสามอืม
ว่าประเทศไทยนะคะจะไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
แต่เราไว้วางใจไม่ได้นะคะเอาส่วนยอดรวมค่ะ
รวมทั้งโลกเนี่ยนะคะตอนนี้ผู้ติดเชื้อ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย ราย
ผู้เสียชีวิต สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าศพนี่คือยอดล่าสุดนะคะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือปฏิบัติเป็นประจำ ค่ะ